ไหว้เทพเจ้าใช่ไหมเราก็พาไปดูบรรยากาศต่อเลยละกันค่ะ
เพราะว่าคนก็ไปไหว้เทพเจ้า
เทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉสิงเอี๊ยะนะคะ
รวมถึงใครที่บอกว่าเกิดปีชง
ก็จะมาไหว้เทพเจ้าไถ่สวยเอี๊ยะ
อันนี้สำหรับเรื่องเทพเจ้าเกี่ยวกับโชคชะตา
ทีนี้พาไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

จะบอกว่าปีนี้บรรยากาศมันก็มีความเปลี่ยนไป
เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ
พาไปดูที่ศาลเจ้าหมาหยกรู้
ที่วิหารเซียนแก้วจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ซึ่งปีนี้ใครที่ตรงกับปีชง
เขาจะมาไหว้เทพเจ้าไถ่สวยเอี๊ยะหรือว่าเทพเจ้าดวงชะตา
เป็นการสะดอกเคราะห์สำหรับคนที่เกิดปีชง
คือเขาก็เตรียมกระดาษเงินกระดาษทองสำหรับเส้นไหว้
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดคำอธิษฐานต่างเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีชุดไหว้นำไปไหว้เทพเจ้าไถ่สวยเอี๊ยะ

ทีนี้ใครจะไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยนะคะ
ปีนี้เขาก็จัดเป็นเครื่องไหว้มีใบอธิษฐานเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ก็เอาไปไหว้ต่อหน้ารูปสมมุติของเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
พอไหว้ขอพรเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็พอถึงเวลาเลิก
เวลาที่เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยจะเสด็จลงมาจากสวรรค์
สารเจ้าพ่อกวนอูทางเจ้าพ่อกวนอู
ประทับทรงทำพิธีไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะให้กับทุกคน
คือก็เป็นการขอพรให้กับคนที่มาไหว้ขอพรนะคะ
แล้วชาวไทยเชื้อสายจีนเขาก็จะเชื่อ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภจะลงมาจากสวรรค์ในวันตุจีน
เลิกไหว้อย่างที่บอกค่ะห้าทุ่ม
ก็จะเสด็จมาทางทิศตะวันออก
จะมีเวลากราบไหว้แค่ถึงตีหนึ่งก็คือสองชั่วโมงเท่านั้นเอง
เมื่อวานหลายบ้านเขาก็ตั้งโต๊ะกันตอนประมาณห้าทุ่มนะ
ผมก็ไหว้ตอนห้าทุ่มเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้พอจากกำแพงเพชรแล้วเราพาคุณผู้ชมไปดูที่ใต้บ้างค่ะคุณผู้ชม
ที่ศาลเจ้าแม่กอเหนียวยาลา
ตรงนี้เนี่ยนะคะทางแม่ทัพภาคที่สี่แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดรวมถึงรองผู้ว่า
แล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ยาลา
ก็มาไหว้ขอพรเทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉสิงเอี๊ยะกันค่ะ
เนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่ยะลานะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักเลย
เสริมความเป็นสิริมงคลให้ร่ำรวยเงินทอง
สุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะคะ